คุณผู้ชมครับไม่ใช่เพียงคุณพิงกี้สาวิกาเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้มีชื่อของคุณใบเตยแล้วก็ดีเจแมน
แล้วอาจจะเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มด้วย
โอ้โหข่าวนี้คนวงการบันเทิงสนใจกันมากทีเดียวนะฮะ
นายประยุทธ์เพชรคุณครับท่านรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ
ในฐานะรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
ท่านเปิดเผยถึงคดีของคุณพิงกี้สาวิกาชัยเดชนะครับ
พี่ชายแล้วก็แม่ของเธอรวมกับพวกสิบเก้าคน
คุณผู้ชมครับสำหรับคดีนี้แบ่งเป็นสามสำนวนรวมจำเลยยี่สิบสี่คน
สารนัดสั่งพิจารณาสำนวนแล้วก็นัดตรวจพยานนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
นอกจากนี้นะครับในคำสั่งของพนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษสี่
แนะนำให้ดำเนินคดีผู้ที่อาจร่วมกระทำผิดอีกสิบหกคนด้วย
ในจำนวนนี้ครับมีชื่อคนบันเทิงนะครับเป็นคู่สามีภรรยาคือ
ดีเจแมนพัฒนพล มินทะขินนะครับหรือว่าสกุลเดิมก็คือ
เพื่อให้ตรวจสอบอีกสิบหกคนที่เกี่ยวข้อง
ว่าเข้าข่ายต้องดำเนินคดีอาญาหรือไม่
แล้วก็ฝากเตือนไปยังดารานักแสดงผู้มีชื่อเสียงนะครับ
ถ้าถูกชวนนะฮะให้ร่วมลงทุน
ตรวจสอบให้ดีครับเพราะหากธุรกิจนั้นผิดพลาดแล้ว
จะต้องถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันครับ
ด้วยความที่ท่านประกอบอาชีพที่เป็นเรื่องของการการอยู่กับสื่อสาธารณะ
บางครั้งเนี่ยพอคนติดต่อโฆษณาเนี่ยท่านก็ไม่ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ตรวจสอบถี่ถ้วนนัก

โดยที่รู้เท่าไม่ถึงการก็มี
หรือบางท่านอาจจะรู้แล้วก็เข้าไปร่วมกับเขาก็มี
ไอ้ประการหลังนี้ไม่ขอพูดนะครับเพราะว่ารู้อยู่แล้ว
นะครับว่าตัวเองรู้แต่ว่าเจตนาเข้าไปนะครับ
แต่สำหรับหลายๆท่านที่เป็นผู้มีชื่อเสียงในสังคมนะครับ
แล้วก็ถูกเชิญชวนเข้าไป
ในเรื่องของการ ร่วมกิจกรรมอะไรก็ตามนะครับ
ก็ขอให้ตรวจสอบกับหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง
สักนิดหนึ่งนะครับสักนิดหนึ่งว่า
มันมีความเป็นไปได้หรือมันมีการได้รับอนุญาต

มีความเคลื่อนไหวครับมีการโพสต์คลิปกราบเท้าคุณแม่
ระบุว่า เดี๋ยวนี้เห็นสายมูแปลกๆให้คนที่ไหนไม่รู้
เอาเท้าเหยียบหัวนะครับ
พี่น้องกลับมาทางนี้ขอบคุณแม่และครอบครัว
ที่สอนผมให้รู้จักคำว่าให้อภัย
คนที่เขาไม่ชอบเราเขาจะให้เราเป็นผู้ร้ายให้ได้
เราจะถูกต้องแบบไหนเขาก็ จะคงไม่พอใจ
ยังเชื่อว่าคิดดีทำดีมันต้องได้ดีเสมอ